ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแต่งตัวออกไปทำงานทุกวัน
แต่พอถึงวันเงินเดือนออกค่ะ

ก็เลยมาขอรับบริจักษ์นมให้ลูกกิน

ทั้งหมดกุเรื่องขึ้นมา

โพสต์ลงโรงเรียนผมไม่เกี่ยวหรอกแต่คุณบอกเขาจ้างกับผมเนี่ย ผมบอกแนะนำตัวผมเป็นผู้กำกับคุณเนี่ยบอกว่าคุณถูกปล้นเลย โอ้โหภูมิกับโมโห
ควันออกหูเลย
ดูสภาพสิคะพนมมือนั่งร้องไห้
แล้วก็ก้มกราบตำรวจเพราะว่ากลัวความผิด
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายเอได้ไปโพสต์ทางเฟซบุ๊ก
โพสต์รูปภาพตัวเองในลักษณะที่มี
ลักษณะเนื้อตัวเต็มไปด้วยโครน

ตอนนี้วันนี้ตอนเย็น

วันนี้ตอนเย็นผมโดนดักจี้ปล้นเอาเงินเดือนไปหมดเลย

กะว่าวันนี้จะได้เงินพาลูกไปซื้อนมกับแพมเพิร์ส
วานผู้ใจดีวานผู้ใจบุญพี่ครับ
ใครมีนมใครมีนมไม่ทานผมก็เอานะครับ

ตอนนี้นมลูกก็จะไม่มีเครียด
โอ้โหฟังแบบนี้เห็นแบบนี้เป็นใคร

จนในที่สุดแล้วตำรวจสพบ้านบึงค่ะ

ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็พานายเอไปชี้จุด

แต่พอตำรวจตรวจสอบไปตรวจสอบนานนานกว่าสองชั่วโมง

เนื่องจากว่าภรรยาทำหาเงินเดือน
เนื่องจากภรรยาถามหาเงินเดือนและ
ต้องหาเงินซื้อนมไปให้ลูกและเป็นค่าใช้จ่ายต่าง
เป็นค่าใช้จ่ายต่างนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจกุเรื่องขึ้นมาว่า

ทีนี้ภรรยาของนายเอแล้วก็ลูกวัยสามขวบเนี่ย

ภรรยานายเอยอมรับนะว่าเฮ้ย
ที่นายเอทำเนี่ยเธอไม่รู้เรื่องเลยนะ

ในเอสามีไปอยู่กับครอบครัวของเธอ
แต่มีปัญหาก็เลยแยกออกมาเช่าห้องอยู่

ในเอสามีก็จะแต่งตัวออกไปทำงาน

ภรร ยาก็เลยนึกว่าอ๋อก็ยัง มีงานทำ โอ้โ ฮ

จนกระทั่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันแดงขึ้นมา
ภรรยาบอกโอ้โหตอนนี้หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
หากสามีโดนจับติดคุกจริง
ก็คงจะต้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่ครับ

ข้อหาคือแจ้งความเท็จแล้วก็นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
พร้อมกับมีการมอบเงินส่วนตัวให้กับภรรยาของนายเอ

ซื้อข้าวกินด้วยท่านใจดีมากเลยนะ